คุณผู้ชมครับสมัยนี้รถยนต์หลายคันก็ชอบติดกล้องหน้ารถ บันทึกใช่ค่ะ
แต่รถคันนี้ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น

มีกล้องหลายตัวหลายชนิดมุมไหนจับได้หมด

มึงดูรถเพื่อนกูมิติใหม่ของการติดกล้องหน้ารถ
แม่งล่อกล้องวงจรปิดติดบ้านมาตั้งหน้ารถเลย
ข้างล่างไม่พอมึงดูแม่งล้อข้างบน
สาดออกมาซ้ายขวาหน้าหลังคุณนึกว่ากระบอก
ปืนไรเฟิลรอบคันตายหาขึ้นมา
นี่ไม่ต้องถามหากล้องจราจรเลย ไม่มีประโยชน์

นี่รถหรือจะไปออกรบครับฮะ
ทำไมต้องมีกล้องเยอะขนาดนี้
จริงมันต้องใช้กล้องหน้ารถไม่ใช่เหรอ?

ถ้าเกิดว่าดอมขับตามไปเจอรถคันนี้

นี่ครับเพราะเขาบอกว่าโอ้โหกล้องหน้ารถมันธรรมดาเกินไป
เพราะว่าไปเจอเหตุการณ์บนท้องถนนสมัยนี้

รถคันนี้นับดูแล้วห้าตัวนะครับ
มันคือกล้องวงจรปิดรวมละห้าตัว

ด้านบนหลังคาสี่มุมด้านหน้าอีกหนึ่งตัว
คุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเก็บได้ทุกมุมนะฮะ
ใครอยากลองติดก็ไม่ว่ากันนะ